เรื่องนี้กันหน่อยนะคะชวนขนหัวลุกมาก
คุณผู้ชมค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เรารายงานข่าวไปว่ามีผัวอายุสี่สิบห้าปีใช้ไม้หน้าสามค่ะ
ไปทุบเมียโดยเฉพาะเข้าที่หัวหัวเนี่ยยุบเลยนะคะ
เมียตายหลังจากนั้นฝ่ายเมียถูกนำศพไปที่โรงพยาบาล
ยังไม่ได้มีใครนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนนี้บรรยากาศฝ่ายผัวหลังจากที่ถูกจับได้แล้ว
ก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
คือนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพถูกไหม
แต่คุณผู้ชมค่ะเรื่องที่ทำให้ขนหัวลุก
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่านี่แหละน่าจะเป็นเพราะวิญญาณของผู้ตาย
ยังไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว

นี่ดูจุดตอนที่ตำรวจนำตัวฝ่ายผัว

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุก่อนนะคะ
ผู้ตายก็คือนางลำไพรโควัฒนกุลอายุสี่สิบเอ็ดปี
จุดเกิดเหตุก็คือบ้านเลขที่สองแปดแปดหมู่สิบเจ็ด
ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ที่บอกว่าเรื่องชวนขนหัวลุก
เพราะก่อนที่ช่วงเช้า
ตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

นายเจษฎาพิมโคตรอายุห้าสิบสี่ปีเป็นประธานชุมชนศรีสุราช
ออกตรวจพื้นที่ไปดูบ้านจุดเกิดเหตุ
ก่อนที่ตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหามาทำแผน
ปรากฏว่าไปดูความเรียบร้อย
ประเด็นมันอยู่คือเจอแมวดำสามตัว
ตัวแรกเดินวนไปเวียนมาร้องอยู่หน้าบ้าน
แบบนี้ หลังบ้านค่ะ
หลังที่หลังบ้านจุดที่ตำรวจไปพบศพของคุณลำไพเนี่ยนะคะ
จมกองเลือดไปพบแมวดำอีกสองตัว
เดินวนเวียนส่งเสียงร้อนเหมือนกับว่า

คุณผู้ชมฟังเสียงคุณเจษดาหน่อยค่ะ

สองตัวอยู่ตรงจุดศพนอน

ก็เป็น คือว่าโบราณบอกว่า
มันเป็นวิญญาณวนวนเวียนกลับมาบ้าน
ตามที่โบราณความเชื่อของโบราณครับ
ที่ว่าผู้ตายเนี่ยยังไม่รู้ว่าตัวเองตายหรืออะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่ามันต้องครบเจ็ดวันถึงจะรู้ว่าตัวเองตาย
ตามโบราณตามความเชื่อของ คนอีสานเราครับ คนอีสาน

ผมเชื่อว่าแมวสองตัวจะได้จะเกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิต
หรือว่าผู้เสียชีวิตนี่เคยให้อาหาร

คิดว่าวิญญาณแกมาไหม
คิดว่าวิญญาณจะมาครับ
เพราะว่าวิญญาณเขายังไม่รู้ว่าตัวเองตาย
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นความเชื่อที่ชาวบ้าน
แล้วก็ผู้นำชุมชนเขาเชื่อแบบนี้นะคะ
ว่าวิญญาณของผู้ตายตอนนี้ยังไม่รู้ ว่าตัว เองตายไปแล้ว ที่เราไปตีเนี่ย
เขาเชื่อว่าถ้าเกิดว่าครบเจ็ดวันถึงจะรู้
ถ้านับเวลาวันที่ผู้ตายตายเนี่ยก็คือ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์
วันนี้สามมีนาก็ประมาณ สามสี่ วันยังไม่รู้นะคะ
นี่เป็นความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณ

ทีนี้หลังจากที่ผู้นำชุมชนเนี่ยเล่าเรื่องนี้ให้กับชาวบ้านฟังนะคะ
หลายคนก็ขนลุกสู้เลยค่ะบอกว่า
ก็น่าจะใช่แหละน่าจะเป็นวิญญาณของผู้ตายมาให้อาหารแมว
เพราะว่าปกติแม้ว่าผู้ตายจะเป็นคนชอบ ดื่มเหล้า ที่ ว่าไปตีเมี
และชาวบ้านเรียกว่าไอ้ขี้เมา
แต่ผู้ตายก็ใจบุญนะชอบให้อาหารหมาอาหารแมว